พาคุณผู้ชมไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คนร้ายที่ฆ่าเขาบอกว่าเขาเป็นเขาไม่ได้ปาดนะ
เขาแค่แบบมือตะวัดไปโดนมีดไปแทงเฉย
แค่รูปในหน้าหนึ่งเนี่ยดูเหตุการณ์โกลหนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูคลิปภาพกันด้วย
เพราะว่าตำรวจต้องดูแลอย่างเข้มงวดประชาชนที่ไปเฝ้ารอต้องการจะรุมประชาธรรม
และผู้ต้องหาก็บอกว่าอยากได้แค่โทรศัพท์แต่ว่าผู้เสียหายขัดขืน
สุดท้ายจึงต้องลงมือฆ่าไปดูภาพกันเลยครับ
เป็นภาพความชุลมุนวุ่นวายนะครับตำรวจทหารกว่าหนึ่งร้อยนาย
ต้องคอยกันประชาชนที่พยายามจะเข้าไปรุมประชาธรรมนายกิติกรวิกาหะ
จำแล้วออกมาขายของด้วยกันข้างนอกสุดท้ายก็ชวนกันมาก่อเหตุเนี่ย
แหละครับก็เป็นสองผู้ต้องหาที่ร่วมกันชิงนะฮะโทรศัพท์มือถือไอโฟนจากนายวศิน

คุมตัวทั้งสองคนแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สองที่ก่อเหตุ
เพราะว่าไปทำแผนคือตั้งใจว่าจะไปทำสี่จุด
จุดแรกคือถนนประดิษฐ์มนุธรรมเยื้องตลาดเรียบด่วนรามอินทา

ทีนี้ก็มาจุดที่สองในบริเวณนี้
รวมถึงหลังจากก่อเหตุแทงแล้วไปอีกสองจุด
นั่นก็คือที่บริเวณภายในซอยสุคนธสวัสดิ์เก้า
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือป้ายรถเมย์โรงพยาบาลสินแพทย์นั่นเอง
รวมสี่จุดนะฮะซึ่งจุดนี้จุดที่ทำแผนในภาพ
นายกิติกรเป็นคนซ้อนรถจักรยานยนต์
ที่มีนายสุพัชชัยเป็นคนขับ
โดยทันทีที่นายกิติกรเห็นนายวศิลป์กำลังเดินอยู่

ตัดสินใจลงจากรถจักรยานยนต์
แล้วก็ทำทีเข้าไปสอบถามทางตามที่เขาเคยทำกับลายอื่น

ก่อนใช้มีดไปจี้เพื่อให้นายวศิลปมอบโทรศัพท์มือถือให้
แต่ว่านายวศิลป์เกิดต่อสู้ขึ้นมา
นายกิติกรจึงใช้มีดทำร้ายนายวศิลป์จนเสียชีวิต
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
คิดยังไงผมก็ต้องคิดเพราะยังไงเขาผู้ชาย คือผู้ชายยังไงสัญชาตญาณมันก็ต้องสู้ แต่แต่เราไม่เห็นจำเป็นต้องฆ่าเขาเลยนี่ แล้วแต่พี่จะคิดผมบอกพี่ไปแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา วันนั้นเราทำอะไรแทงเขาอะไรยังไง อ่ามีดอยู่ ไหนอ่ามีดอ่า ก็คือผมพกมีดไว้ตรง นี้
อันนี้แต่ว่ามันไม่มันผมพันพันเอากระดาษพันไว้อยู่แต่แทงไม่เข้า อันนี้ผมก็เลยล็อกคอเขาผมก็ดึงออกมาผมก็แทงเขาไปที แล้วก็แทง ถ่ายถ่ายถ่าย ทำทำไปเลยทำไปต่อเนื่องเลยค้างไว้ ถ่ายด้วยนะ คำพูดของผู้ต้องหาก็นิ่งๆเฉยๆแต่ก็พูดเหตุการณ์ให้ฟังว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขานะฮะ
ผลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกว่า
นายวศิลป์ไม่ใช่ผู้เสียหายรายแรกที่ถูกนายกิติกร

เพราะว่าจากการสอบสวนนายกิติกรทราบว่า
ก่อนจะมาถึงจุดที่ปากซอยสุคลทัศวรรค์ยี่สิบเจ็ด
ทั้งคู่ได้ไปก่อเหตุชิงทรัพย์
กับหญิงสาวคนหนึ่งบริเวณริมถนนประดิษฐ์มนุธรรมมาแล้ว
แต่ครั้งนั้นนายสุพัชชัยเป็นคนลงมือแต่ไม่สำเร็จนะฮะ
นายกิติกรจึงสั่งให้นายสุพัชชัยเปลี่ยนไปขับแทนละกัน
แล้วตัวเองจะเป็นคนก่อเหตุเองเป็นคนซ้อน
จนกระทั่งขับรถไปพบนายวศิลป์
แล้วก็ลงมือก่อเหตุสลดดังกล่าวขึ้นมา
แต่แทนที่ทั้งคู่จะหยุดพฤติกรรมนี้
เพราะว่าคุณเพิ่งฆ่าคนไป
แต่เขากลับไม่หยุดนะครับกับที่จะไปก่อเหตุซ้ำนะฮะ
เพิ่มอีกสองคดีในคืนเดียวกัน
หลังจากก่อเหตุฆ่านายวศิลป์ไปเพียงประมาณชั่วโมงกว่าเท่านั้นเอง
และหลังจากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาทั้งคู่

เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา

แล้วก็จากการตรวจสอบประวัติของนายกิติกรก็พบว่า
เคยถูกจับดำเนินคดีมาแล้ว
ถึงเจ็ดครั้งในท้องที่จังหวัดนนทบุรีจังหวัดราชบุรีและอุทัยธานี
โดยความผิดส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของยาเสพติดและพรากผู้เยาว์ครับ
คือเฉพาะข้อหา ร่วมกันชิงทรัพย์
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสามสามเก้าวักท้ายระบุไว้ชัดเจน
ประหารชีวิตตลอดชีวิตชิงทรัพย์เป็นเหตุให้รับอันตราย
ถ้าสาหัส สิบห้าถึงยี่สิบ ปี แต่ตายเนี่ยประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต
ข้อหาหลักหลักเหล่านี้ส่วนข้อหาพกพาสามเจ็ดหนึ่งเนี่ย
ก็เป็นเรื่องระหุโทษก็ตั้งขึ้นไปเพื่อให้ สอดคล้องกับข้อเท็จจริง
เอาข้อกฎหมายมา มาดำเนินการกับผู้กระทำผิด
จากนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการประสานข้อมูล
กับพื้นที่ใกล้เคียงนะครับว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
ได้ไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันในพื้นที่อื่นอีกหรือไม่
เพื่อที่จะได้รวบรวมดำเนินคดีในคราวเดียวไปเลยนะครับ
ก็ฟ้องไปหลายกระทงไปเลยทีเดียวพร้อมกัน

ขออำนาจสารอาญารัชดาพิเศษฝากขังครั้งแรกนะครับในวันนี้
วันนี้ตอนเก้าโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ใช่ครับ
สำหรับบรรยากาศในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พบว่าประชาชนส่วนหนึ่งก็ตะโกนด่าทอผู้ต้องหานะครับ
เพราะว่าก็รู้สึกโกรธแค้นกับสิ่งที่ทำ
พร้อมกับชูป้ายว่าฆ่าคนตายต้องประหารชีวิตด้วย

แล้วก็ตอนจุดที่สามที่เขาไปทำแผนนะคุณ
ตอนที่ไปทำที่ซอยสุคลทัศวรรค์เก้าเนี่ยนะคะ
ก็มีผู้เสียหายเดินทางมาจุดที่เกิดเหตุด้วย
แต่ว่าผู้เสียหายก็อยู่ในอาการหวาดกลัวค่ะร้องไห้
แล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้นายกิติกร
ก็เลยต้องให้ตำรวจหญิงทำหน้าที่นำชี้แทนนั่นเองนะคะ
ก็เรื่องนี้เนี่ยทางด้านของธรรมเนียบรัฐบาล

นายวิศนุเครืองามนะคะก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่ประชาชนเรียกร้อง
ให้ใช้มาตราสี่สิบสี่ป้องกันไม่ให้นักโทษก่อเหตุแบบนี้
ท่านก็บอกว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเสมอค่ะ
จะมาโทษว่าต้นเหตุมาจากการได้รับอภัยโทษ
แต่ละครั้งมีจำนวนมากก็คงไม่ได้
แต่การที่นักโทษนั้นกลับมาเกาะเหตุซ้ำก็มีหลายอย่างนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของบันดาลโทษะกิเลสตัญหาความคึกขนอง
เพราะฉะนั้นจะไม่ใช้มาตราสี่สิบสี่เล่นงานใครในลักษณะนี้
แต่ว่าจะใช้ในลักษณะของการจัดระเบียบโดยรวมมากกว่าค่ะ
ดูทางด้านบรรยากาศที่ศาลาเงินยวงวัดกลางคลองสามตำบลคลองสาม

ก็เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลของนายวศินเหลืองแจ่มนั่นเองค่ะ
คือเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามไปสอบถามคุณพ่อ
แต่คุณพ่อก็ไม่ให้สัมภาษณ์แต่ก็ให้ข้อมูล
ว่ามีกำหนดสวดอภิษฐรรมศพเจ็ดวัน
จะเผาชาปนกิจในวันที่ สิบสอง มกราคม สี่โมงครึ่ง
ที่เมนวัดกลางคลองสามที่จังหวัดปทุมธานี
เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนเสียใจ
โดยเฉพาะอาจารย์ที่สอนคุณวสิน
ที่ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อว่าเป็นที่มศว

เด็กคนนี้เป็นคนมีน้ำใจกับเพื่อน
ชอบช่วยเหลือคนแล้วก็ถึงแม้จะจบมานานแล้ว
แต่ว่าพอได้ยินข่าวก็สะเทือนใจ
แล้วก็อยากให้ลูกศิษย์นั้นไปสู่สุขติ
มีการแต่งกรอนแล้วก็โพสต์ในโซเชียลก็
ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ